การตัดสินใจบางครั้งมันถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นมาก
ถ้าคุณตัดสินใจผิดเสี้ยววินาทีเดียวเนี่ย
ก็เกิดอุบัติเหตุได้แบบนี้เลยค่ะ

ภาพจากกล้องหน้ารถเก่งคันนี้นะคะ
เขาขับมาตามถนนสายจันทบุรีสะแก้ว
แล้วพอมาถึงจุดกลับรถหน้าทางหลวงชนบท
จู่ก็มีรถมอเตอร์ไซคันนึงเนี่ยค่ะ
เหมือนเลี้ยวตัดหน้ามากระทันหันอีกแล้ว
ก็เลยทำให้รถเก๋งคันนี้ชนค่ะ
ชนเข้าไปอย่างจังกระจกแตกร้าวเลยค่ะ

หมายเลขทะเบียน ห้า กไก่นเน เก้าหนึ่งหกห้า กรุงเทพ

คือรถเก่งคันนี้เสียหลักชนเสาไฟ
แล้วก็ตกร่องลงกลางถนนลงไปแบบนี้เลย
คนขับชื่อว่านางสาวปฐุมพรวงประยูนอายุยี่สิบแปดปี
เธอก็รอให้การกับเจ้าหน้าที่อยู่

จันทบุรีเนี่ยนะคะคือคนขี่เนี่ย
ชื่อว่านายกัญญาพรัช อู่สำรานอายุยี่สิบสามปี
คนขับรถมอเตอร์ไซค์ได้รับบาดเจ็บค่ะ
คือกระเด็นไปอยู่ในร่องกลางถนนเลย
เรียกว่าได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ที่กู้ภัยต้องเร่งช่วยเหลือปฐมพยาบาลและนำตัวส่งโรงพยาบาลมะขามเลยนะคะ
เนี่ยค่ะเบื้องต้นด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้นำหลักฐานจากกล้องหน้ารถเก่งคันที่เกิดเหตุเนี่ย
มาตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งแล้วเดี๋ยวจะมีการสอบสวนคนขี่รถมอเตอร์ไซคันนี้อีกครั้งหนึ่งด้วย
หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ
เพื่อจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
อันนี้ฝากเอาไว้นะคุณผู้ชมนะ
ไม่ว่าจะเป็นรถเล็กรถใหญ่นะคุณผู้ชม

จะเปลี่ยนเลนจะเลี้ยวกระทันหันอะไรอย่างนี้
คุณต้องดูซ้ายดูขวาดูหน้าดูหลัง
ดูให้ละเอียดรอบด้านนะคะ

เพราะว่าเนี่ยค่ะการตัดสินใจของคุณ
ถ้าตัดสินใจผิดเสี้ยววินาที
มันก็เกิดเป็นอุบัติเหตุร้ายแรงแบบนี้ได้เลยนะคะ

เรามาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำแบบนี้

ด้วยรักและห่วงใยจากใจตลอดข่าวจ้า